ไปดูซาเล้งบ้างไหมคะเนี่ย

โอ้โหไม่มีนะคะเลนส์ของตัวเองคือ
บนถนนเนี่ยสองเลนนั้นเป็นของข้า
โอ้แล้วสายไปสายมาสายไปสายมา
คนก็เห็นแบบนี้เขาก็กลัวสิคะนะคะ
ทีนี้ก็มีคนถ่ายคลิปนี้เอาไว้ได้

ลุงขี่ซาเล้งพ่วงข้างคนนี้แหละค่ะ
เห็นคือคนโพสต์เนี่ยเขาระบุว่า

แบบนี้คนก็อยากจะถาม
ว่าจุดจบลุงแกน่ะอยู่ตรงไหน

ปรากฏคนโพสต์เจ้าของคลิปค่ะ

สุดท้ายได้รับบาดเจ็บ
ก็เนี่ยดูสิเฉียดไปหลายทีแล้วอะ
จุดจบลุงซาเล้งค่ะ